แน่นอนนะคะว่าสีสันก่อนวันหวยออกแบบนี้
จะมีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกงวดเลยนะคะ
ส่วนงวดหน้าสีสันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยต้องรอติดตามนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมและสำหรับการซื้อจองสลากในงวดต่อไปนะคะ
จะเปิดให้จองในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ค่ะ
และเพื่อเป็นการแก้ปัญหาจำนวนสลากที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ
ทางคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลได้ตัดสินใจ
พิมพ์สลากเพิ่มถึง ยี่สิบ ล้านฉบับด้วยกันค่ะ

จำนวนสลากที่จัดพิมพ์จำหน่ายในระบบ
จะเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านฉบับคู่ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับค่ะ จากเดิมที่พิมพ์จำหน่าย ห้าสิบ ล้านฉบับคู่ หรือ หนึ่งร้อย ล้านฉบับ แบ่งเป็นสลากในระบบโควต้าที่กระจายไปให้มูล
และระบบซื้อจอง สามสิบห้า ล้านฉบับคู่หรือ เจ็ดสิบ ล้านฉบับ
ในจำนวนนี้นะคะเป็นระบบซื้อ สิบสาม ล้านฉบับคู่หรือ ยี่สิบหก ล้านฉบับ
และระบบจอง ยี่สิบสอง ล้านฉบับคู่ หรือจอง สี่สิบสี่ ล้านฉบับนั่นเองค่ะ
สาเหตุที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตัดสินใจพิมพ์สลากเพิ่มขึ้น
เพราะมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ค้ารายย่อยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น
จากที่เปิดให้จองซื้อครั้งแรกมีผู้ลงทะเบียน เจ็ดหมื่น ราย
แต่ล่าสุดครั้งที่ แปด เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายค่ะ
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานะคะพบว่า
มีผู้ลงทะเบียนจองซื้อสลากขายใบจองและทำเป็นอาชีพ
ไม่ได้ขายสลากจริงจึงจะทยอยปรับลดจำนวนสลากจองมาเป็นสลากซื้อทั้งหมด
เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะเปิดระบบซื้อในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
โดยจะทยอยปรับลดทุกงวดงวดละสองล้านฉบับคู่
รวมถึงรวมถึงสิบเอ็ดงวดด้วยกันนะคะ
พร้อมยุติการเปิดรับลงทะเบียนซื้อจองให้รายย่อย
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเพื่อตรวจสอบค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นท่านมีความห่วงใยเรื่องพวกนี้มาก
ท่านพูดอยู่เสมอว่าสงสารผู้ค้ารายย่อยสงสารผู้ค้ารายย่อย
นี่ไงครับเราถึงเป็นที่มาของหนึ่งเราปิดจอง

เพื่อที่จะมีการตรวจสอบผู้ค้ารายย่อย
เพราะฉะนั้นคนขายเนี่ยผมก็ขอร้อง

แล้วอย่าไปเอาเปรียบคนอื่น

ท่านมัวแต่ว่ารับสลากไปรับสลากไปเนี่ย
ถ้าตัวเลขเนี่ยมันกดดัน
ให้สำนักงานสลากจะต้องพิมพ์สลากเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย

สำนักงานสลากไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดทั้งสิ้น
นะครับเพราะเนื่องจากเรา ไม่ได้รับซื้อสลากคืน
เราพิมพ์สลากเพิ่ม สิบ ล้านฉบับคู่นั้น
ก็สามารถทำให้ตัวเลข เจ็ดหมื่น กว่าเนี่ยเป็น
ซึ่งเป็นเอาเข้าไปในระบบซื้อเนี่ย
จะตอบสนองกับผู้ค้ารายย่อยได้เกือบครบ
อย่างน้อยก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นราย
จากจำนวน เจ็ดหมื่น นะจากจำนวน เจ็ดหมื่น ราย
ทางพลโทอภิรัตน์กล่าวว่าหลังตรวจสอบ
จะทยอยตัดสิทธิ์รายชื่อที่ผิดเงื่อนไข

ที่ต้องการขายจริงไม่เกินหนึ่งแสนรายค่ะ
นายสมชายหนึ่งในผู้ค้ารายย่อยที่ขายสลาก
หน้าพระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมานานกว่าสิบปี
มองว่าการพิมพ์สลากเพิ่มถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ

ผู้ค้าส่วนใหญ่บอกตรงกันเลยว่าต้องรอดูไปก่อน
พร้อมขอให้ช่วยเหลือเรื่องเงินทุนสำหรับการซื้อจองสลากนั่นเองค่ะ